แต่ว่ามาดูข่าวนี้หน่อยค่ะคุณ ผู้ชมด้านหลังครับ
โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงของการจับสลากปีใหม่
แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะเขาจับได้รางวัลใหญ่เลยได้ทีวีค่ะ
ดีใจแหละกะจะเอาไปดูปีใหม่นี้
เอาทีวีเนี่ยไว้ข้างหลัง
ข้างหลังที่ว่าคืออะไรหลังรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่กลับค่ะ
คือมันลำบากนะในการขนทีวีขนาดใหญ่

คุณผู้ชมสภาพมอเตอร์ไซค์ที่เห็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เสียการทรงตัวแหกโค้งแล้วก็ข้ามไปชนกับรถตู้

ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมา
บนถนนเส้นนาป่าซอยสิบสองที่หนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็เจอร่างของนายวิทูลตู้เพชร
เป็นนุ่มโรงงานวัยสามสิบเก้าปีค่ะ
สภาพศพเนี่ยคือมีแผลที่หน้าที่หัว
แล้วนี่เจ้าหน้าที่ไปเร่งทำปั๊มหัวใจเนี่ยนะคะ
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นสภาพของมอเตอร์ไซค์แล้ว
เหมือนกับเศษเหล็กเลยอะมันบู้มันยู่ยี่ไปหมดเลย
นี่ค่ะสภาพของรถมอเตอร์ไซค์

ใส่กล่องอยู่เลยนะฮะแต่ทีวีก็พังเสียหายหมดฮะ
ใช่ค่ะแตกละเอียดหมดเลยนะคะ

เพราะว่ารถตู้คู่กรณีก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
คนขับคือนายคมสรรอายุสี่สิบสองปี
เขาบอกว่าผมเนี่ยกำลังจะกลับบ้านที่ชัยนาธ
พอมาถึงตรงนี้มันเป็นทางโค้งไง

ข้ามเลนมาพุ่งมาชนรถตู้ผม
คือเหมือนเขาบังคับรถไม่อยู่เขาเฉมาเลย
แต่เห็นนะเขาขนของชิ้นใหญ่อยู่ข้างหลังอยู่นะฮะ
โอ้แล้วเพื่อนของนายวิทูลผู้ตายก็บอกเลยนะ
วิทูลเนี่ยเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงปีใหม่ที่โรงงาน
วิทูลเขาโชคดีนะจับสลากได้ได้ทีวีเครื่องใหญ่ด้วย
แล้ววิทูลก็เลยเอาทีวีมาไว้กับเบาะหลังของมอเตอร์ไซค์
ขี่มาระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งคือน้ำหนักของทีวีอาจจะทำให้รถมอเตอร์ไซค์เสียหลักเวลาเข้าโค้งแล้ว
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลายมาเป็นทุกขลาบ
ได้รางวัลใหญ่มาไม่ได้ดูไม่ได้ใช้เสียชีวิตนะคะครับ